เรื่องนี้หน่อยค่ะ อันนี้ก็เหตุเกิดที่ร้านทองมาเลยพฤติกรรมแบบเดิมๆร้านทองก็คงต้องหาวิธีการป้องกันนะคะ คราวนี้เนี่ยเป็นผู้ชายมาแกล้งบอกพนักงานบอกว่าจะซื้อทองให้กับแฟน อ่านะคะก็พนักงานก็หยิบมาให้ดูสบโอกาสชิงไปเลยค่ะ คราวนี้เนี่ยชิอา งทองไปได้เจ็ดบาทด้วยกันไปแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม คะ ใช่ เพราะเขาจะซื้อให้แฟนเขาขอดูหลายเส้นเลย นะคะเนี่ยอุ๊ย แล้วเส้นใหญ่เบ้งทั้งนั้นเลย อะ ครับ
ก็ให้พนักงานตามฟอร์มเลยเอาสร้อยมาให้ดู
แล้วก็คว้าหลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะคะ

กำทองแน่นแต่โทรศัพท์มือถือหล่นคุณนัทพงศ์

มือถือหล่นแล้วรอปภเก็บเอาไว้ได้
มันสำคัญตรงนี้นะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
เนี่ยค่ะคือพนักงานเขาบอกมาคนเดียว

บอกว่าจะมาซื้อของให้แฟนก็หยิบสร้อยให้ดูนะคะ
หนักสองบาทสองเส้นสามบาทเส้นหนึ่งรวมแล้วประมาณเกือบสองแสนบาท

ล่าสุดเนี่ยค่ะมือมือถือที่ฝากไว้เนี่ยนะคะ ตำรวจก็แกะรอยนะ ฮะ
ทั้งจากกล้องวงจรปิดแล้วก็จากมือถือที่คนร้ายทำตกไว้

นายวายุรัตนวิชัยหรือนายแจ๊คอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
เคยทำงานในนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
นี่แหละค่ะชัดเจนเลยตำรวจก็เตรียมขออนุมัติออกหมายจับ
ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ทางรองภูมิครับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีบอกว่า
ยังสรุปไม่ได้นะคะว่าคนร้ายเป็นมืออาชีพหรือเปล่า
เพราะว่าระหว่างเกิดเหตุไม่มีใครขัดขวาง
แต่คาดว่าไม่นานก็น่าจะตามตัวคนร้ายรายนี้มาได้ค่ะ
หลักฐานสำคัญหล่นอยู่ อืมนี่ค่ะ